เอามาดูเรื่องนี้กันต่อวันนี้ก็เข้าสู่วันที่หกแล้วค่ะ
กับการหายตัวไปของทนายจี๊ดนักกฎหมายผู้ใจบุญ
หายตัวปริศนาในพื้นที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วล่าสุดเนี่ยนะคะเขามีการปรับพื้นที่การค้นหาจากน้ำเป็นแนวป่า
ค่ะคุณผู้ชมไปดูตรงจุดนี้กันค่ะ
นี่ก็คือช่วงเวลาที่ญาติของนายบำนานรัตนปัญญาหรือทนายจี๊ดนะคะ
ต้องจุดทูปค่ะขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางบอก
ขอให้ช่วยเปิดทางในการค้นหาตัวทนายจี๊ดค่ะ
ที่ตำบลสะยายโสมอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็เดินเข้าป่า
อันนี้เป็นการค้นหาตามคำบอกกล่าวของร่างทรงพ่อปู่ที่ติดต่อมาทางโทรศัพท์ค่ะ
ใช่ไฟรอบๆใช่ไฟรอบๆเขาบอกให้ใช้ไฟตรงต้นกระทิงที่ถูกตัดอะ
ให้รอบๆเลย เขานอนอยู่หรือนั่งอยู่
เดินตรงห้องไปแล้ว นี่ตอนนี้ตรงแล้วค่ะ ตรงข้างหน้าเป็นเป็นดงละ แล้วเออมันคือมันเป็นป่าทึบเลย แล้วก็จะมีต้นไม้พุ่มๆไหม ใช่ค่ะเป็นป่าทึบปู มีต้นไม้
พุ่มเปล่า ข้างหน้าเนี่ยค่ะ สองต้น นี่ไงข้างหน้าเนี่ย เออลองดูลองดู เพราะตอนเนี้ยกำลังเคลียร์ผีอยู่ฟัง
คือนาทีนี้ก็ต้องทำทุกทางแล้วนะคะคุณเบิร์ต
เพราะวันที่หกแล้วกับการหายตัวไป
ร่างทรงเนี่ยบอกว่าทนายจี๊ดอยู่หลังห่วงซุ้ยใหญ่
ใกล้พุ่มไม้สองพุ่มเนี่ยเขาก็เดินไปตรงนั้นนะคะ
ตรงนั้นมีดงกระถิ่นที่โดนตัดไป

ร่างทรงบอกว่าจะพบร่างขอ
พอครบหกวันจะพบร่างตอนบ่ายค่ะ
ซึ่งการค้นหาเมื่อคืนนี้ยังเป็นช่วงวันที่ห้าอยู่นะคะ
และล่าสุดคุณผู้ชมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
เขาก็มาที่จุดนี้อีกครั้งหนึ่ง ตัดเข้าไปในป่าเพื่อที่จะตามหาทนายจี๊ดค่ะ แล้วก็พบว่าต้นไม้ตรงนี้มันค่อนข้างรกสูงด้วย
ก็เลยทำให้มองเห็นได้ไม่ค่อยดีแบบมันบดบังวิสัยทัศน์การมองเห็น
ครับปรากฏว่าเขาไปเจอสารพระภูมิร้าง
ก็เอาเครื่องเส้นไหว้มาไหว้เพื่อขอขมาเจ้าที่
น้องชายทนายจี๊ดเนี่ยยอมรับว่าผ่านมาห้าวันแล้ว
ก็เป็นเรื่องยากที่พี่ชายจะมีสภาพปกติ
แต่ก็มีความหวังยังหวังว่าจะตามหาจนเจอค่ะ ห้าวันห้าวันนี้ก็สภาพก็คงใหญ่นั่นแล้วล่ะนะฮะเละหมดแล้วก็เลย ต้องพึ่งไสยศาสตร์แล้วเมื่อวานก็เลยตอน ทุ่มหนึ่งก็ประกาศ
ปิด ศูนย์ทั้งหมด วันนี้ก็เลยมีแต่บรรดาญาติญาติอ่าทั้งบกแล้วเราก็ต้องทั้งบก เราก็ยังไม่ยอมตราบใดที่เรายังไม่เห็นร่างของเขาถูกไหมฮะเราก็ต้อง
ไม่มีศัตรูไม่มี ไม่มีไม่มีแกไม่มีศัตรูไม่มีอะไร เนี่ยค่ะ หายไปตั้งแต่ สิบสี่ กรกฎาคม

อู่ทองสุพรรณบุรีจุดคลองชลประทานที่มีการค้นหาร่างของทนายจี๊ด
ในช่วงวันแรกเนี่ยก็ยังไม่พบทีมค้นหามาประจำการในวันนี้นะคะ
ทนายจี๊ดอย่างที่บอกหายไป สิบสี่ กรกฎาคม แล้วก็ระดมกำลังกันตรวจสอบในคลองชลประทานจุดเนี้ย
อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่ามีคนให้เบาะแสว่าพบจักรยานของทนายจี๊ดที่คลองนี้ค่ะ
ครับ ก็ยังไม่เจอนะคะ เข้าสู่วันที่หกแล้วค่ะ